เจอคุณคุปตนันทุกเช้าเลยนะฮะ
คุณผู้ชมได้ตรวจสอบสภาพอากาศกันในรู้ก่อนร้อนหนาว

ช่วงนี้อาจจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันหนักหน่อยนะครับ

ใครจะเดินทางท่องเที่ยวคงต้องระวังเรื่องของอุณหภูมิความร้อนนะครับ

หลังจากต้นสัปดาห์หน้าเป็นต้นไป
ฝนจะกลับมาตกอีกครั้งหนึ่ง

ช่วงพายุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่บริเวณทะเลเนี่ย

ฝนจะออกจากเมืองไทยไปค่อนข้างเยอะนะครับ

แต่ว่าพายุที่ว่านี้จะเคลื่อนที่เข้าเมืองไทย

ล่าสุดเนี่ยนะครับมีการประกาศออกมาแล้วนะครับ
ขณะนี้เองบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกนะครับ
ก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนสองลูกด้วยกันนะครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวขึ้น
จะสังเกตว่าบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศไทย

ข้างบนเนี่ยนะครับมีชื่อว่าตาลิมนะครับ
ลูกล่างครับมีชื่อว่าทกสุรีเป็นภาษาเกาหลีนะครับ
สังเกตว่าในเมืองไทยของเราครับกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตา
เพราะว่าพายุสองลูกที่เกาะตัวในบริเวณทะเล
มีการดูดเอากลุ่มฝนออกไปค่อนข้างเยอะนะครับ
นี่คือพายุตาลิมนะครับ
ตอนแรกมีการคาดการณ์ว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งที่บริเวณเกาะไต้หวัน
แต่ล่าสุดจากการคาดการณ์มีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางของพายุลูกนี้
โดยคาดการณ์ว่าพายุลูกนี้นั้นจะมุ่งหน้าไปนะครับ
โดยจะผ่านบริเวณทางตอนบนของไต้หวัน

แต่ว่าด้วยกำลังของพายุที่คาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนากลายเป็นพายุไต้ฝุ่นระดับที่สี่หรือว่าระดับที่ห้าได้นั้น
ก็จะทำให้บริเวณทางตอนบนของไต้หวันอาจมีฝนตกได้นะครับ
หลังจากนั้นจะเบี่ยงต่อเข้าญี่ปุ่นนะครับ
ใครที่จะเดินทางไปญี่ปุ่นต้องจับตาพายุลูกนี้ด้วย

เพราะว่าบริเวณทางตอนบนของประเทศจีน
มีการก่อตัวของบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงนะครับ
หรือว่ามวลอากาศเย็นที่ทำให้เส้นทางของพายุนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง

ทิศทางการเคลื่อนที่น่าจับตาเลยทีเดียวนะครับ
ก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์ว่าจะเบี่ยงเข้าฮ่องกง
เมื่อวานนี้มีการคาดการณ์ว่าจะเบี่ยงเข้าบริเวณทางตอนบนของเวียดนาม

พายุลูกนี้มีโอกาสที่จะขึ้นฝั่งบริเวณทางตอนบนของเวียดนามเข้าลาว
แล้วก็มีโอกาสที่จะผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยด้วย
นั่นก็หมายความว่าสามารถที่จะหอบเอากลุ่มฝนเข้ามาตกเยอะเลยทีเดียว
โดยช่วงที่พายุลูกนี้จะขึ้นฝั่งเนี่ยนะครับ
จะเป็นช่วงประมาณวันอาทิตย์นะครับ

กลุ่มฝนนั้นก็จะเริ่มเกาะตัวในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนก่อนนะครับ
หลังจากนั้นก็จะค่อยแผ่ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

ยุลูกนี้ก็จะเหนียวนำเอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่ามรสุมฤดูฝนให้มีกำลังแรงเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ

ภาคใต้ฝั่งอันดามันต้นสัปดาห์หน้าเป็นต้นไป
ใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้ง

นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝน
การพายุที่จะมีบทบาทต่อสภาพอากาศเมืองไทยของเรา
ส่วนใครจะไปต่างประเทศไปตรวจสอบกันหน่อยนะครับว่า
ตอนนี้อุณหภูมิสภาพอากาศแต่ละเมืองเป็นอย่างไรกันบ้าง

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป